จังหวัดสกลนครนะครับได้ร่วมกันทำพิธีทำบุญตักบาท
รวมทั้งมีการแปลอักษรเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
นักเรียนกว่า แปดพันห้าร้อย คนจากหลายโรงเรียนในอำเภอสว่างแดนดิน
ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจโดยมีเลขเก้าอยู่ภายในพร้อมข้อความปฐมยาตราสกลนคร
โดยใช้สีขาวและสีดำเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความอาลัย นี่คือส่วนหนึ่งในกิจกรรมแสดงความอาลัยของจังหวัดสกลนคร
ที่จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อชาวสกลนครเรื่อยมา
ตลอดการครองราชเจ็ดสิบปี ซึ่งหลังการแปลอักษรเสร็จสิ้น
มีการร้องเพลงแสดงความอาลัยสองเพลงคือเพลงล้นกล้าวเผ่าไทย
และเพลงความฝันอันสูงสุดนำร้องโดยนางสาวสลัญญามหาวงศ์
หรือเอิ้นขวัญวรรณญานักร้องลูกทุ่งสังกัดค่ายแกรมมี่โกฐานะเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสว่างแดนดินครับ
จากนั้นมีการกล่าวแสดงความอาลัยโดยนายวิทยาจันฉลองผู้ว่าราชการจังหวัด
ก่อนจะร่วมกันเปล่งเสียงร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีด้วยหัวใจที่จงรักภักดี
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีวิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้ารูปโดยมีประชาชนเข้าร่วมจำนวนมาก
กิจกรรมทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานแสดงความอาลัยอย่างยิ่งใหญ่ในชื่องานที่ว่า
หนึ่งร้อยเก้า ครั้ง รอยพระบาทยาตรายังจารึกสกลนคร ปฐมยาตรา ปวงประชาสุขใจ
ถวายอาลัยองค์ภูมิพล การจัดงานจึงแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ คือ
ปฐมยาตรา มีการทำบุญตักบาตรที่บริเวณสนามแดนดิน ซึ่งเป็นจุดแรกที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวจังหวัดสกลนคร ส่วนที่สองปวงประชาสุขใจ
คือเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาของวันนี้ จะมีกิจกรรมแปรอักษรเป็นเลข หนึ่งร้อยเก้า
และมีข้อความสกลนครที่สนามมิ่งเมืองสื่อความหมายถึงจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ครั้ง
ที่ในหลวงราชการที่เก้าทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ของสกลนคร
และที่สนามมิ่งเมืองพระองค์มีพระราชดำรัฐแรก
แก่ชาวสกลนครใจความสำคัญว่า ให้กำลังใจประชาชนต่อสู้กับความยากลำบาก
ประกอบอาชีพต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวสกลนครอย่างหาที่สุดมิได้
จากนั้นพระองค์ก็นำพาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสร้างอาชีพ
ขจัดปัญหาความยากจน จึงใช้ชื่องานในช่วงนี้ว่าปวงประชาสุขใจ
และส่วนที่สามถวายอาลัยองค์ภูมิพล
คือช่วงค่ำเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาจะเริ่มพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัย
จากบริเวณสนามมิ่งเมืองไปจนถึงหน้าพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
ความยาว สิบสาม กิโลเมตร เพื่อรำลึกถึงเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
นำพาความเจริญมาสู่ผืนดินแห่งนี้ คาดว่าช่วงค่ำจะมีประชาชนมา
ร่วมงานนับแสนคนเพื่อแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า